คุณผู้ชมคะพามาต่อเรื่องของสถานการณ์โควิดกันหน่อย
มาดูเรื่องของมาตรการการเยียวยาช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางสภาผู้แทนราษฎร
เตรียมจะลงมติร่างพรบเงินกู้ค่ะ
เพื่อที่จะนำมาเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า
ส่วนตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อเมื่อวานนี้อยู่ที่หนึ่งคนนะคะ
เดินทางมาจากซาอุดิอาระเบียค่ะ
แพทย์หญิงพันประภายงตระกูลผู้ช่วยโฆษกสบคเผยสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ
ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มหนึ่งราย
เป็นนักศึกษาชายอายุ ยี่สิบหก ปีเพิ่งเดินทางกลับจากซาอุดิอาระเบียเข้าประเทศ
ผ่านด่านประดังเบซาวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ
แล้วก็มาเข้าพักที่สถานกักตัวของรัฐในจังหวัดนราธิวาส
การตรวจครั้งแรกเนี่ยไม่พบเชื้อ
หลังจากนั้นจาก ยี่สิบห้า มา ยี่สิบแปด ก็มีอาการไข้ไอเจ็บคอหายใจลำบาก
ก็มีการมาตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้งทีนี้ก็พบว่าติดเชื้อค่ะ
ก็เลยส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาส
ขณะเดียวกันมีผู้รักษาหายนะคะ
แล้วก็แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มในสิบหกรายแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิต
สำหรับผู้ป่วยสะสมรวมเนี่ยนะคะอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบเจ็ด ราย
รักษาหายรวม สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ห้าสิบเก้า ราย และเสียชีวิตสะสม ห้าสิบเจ็ด ศพ
ผู้ช่วยสบคยังระบุด้วยนะคะว่าแม้สถานการณ์จะดีขึ้น
แต่ที่ย้ำมาตลอดก็คือกาดอย่าตกยกกาดสูงต่อเนื่อง
โดยเฉพาะการเข้าสู่การผ่อนปรนระยะที่สามที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
ขณะที่วันนี้สภาผู้แทนราษฎรจะมีการลงมติความเห็นชอบพรกกู้เงินสามฉบับ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
วงเงินเนี่ยนะคะหนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท
บรรยากาศการประชุมเมื่อวานนี้ไปดูกันหน่อยค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยสสแสดงความเป็นห่วงเรื่องของการใช้งบประมาณ
โดยเฉพาะในส่วนของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมว่าเอ๊ะจะมีความโปร่งใสมากน้อยเพียงใด
เพราะงบประมาณเนี่ยเยอะ ค่อนข้างเยอะ ใช่ครับ
ขณะที่พรกการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินให้กับผู้ประกอบวิสาหกิจ
ที่ได้รับผลกระทบนั้นเป็นการเอื้อต่อในทุนใหญ่หรือไม่อันนี้เป็นการตั้งคำถาม
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้เข้ารับฟังการอภิปรายแล้วก็ชี้แจงด้วยตัวเองนะคะ
เพราะมีการตั้งข้อสังเกตว่าการอภิปรายครั้งนี้มีแต่คนพูด
ไม่มีคนฟังคำตอบเห็นได้จากเก้าอี้ในห้องประชุมว่างเป็นจำนวนมากค่ะ
ขณะที่สสฝ่ายค้านแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลกว่า ยี่สิบ คนเนี่ย
เตรียมเสนอยติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบ